รวมถึงผู้ที่เกี่ยวข้องก็ได้ร่วมประชุมขับเคลื่อนการจัดการศึกษาแบบบูรณาการใน
พื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษตาก
เพื่อเตรียมความพร้อมแนวทางขับเคลื่อนการจัดการศึกษาแบบบูรณาการ
รวมถึงทิศทางการพัฒนา
และความต้องการให้กระทรวงศึกษาธิการ
ดำเนินการในเขตพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษตาก
เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงาน
ภายใต้เป้าหมาย คนไทยมีศักยภาพ
พร้อมอยู่ในประชาคมอาเซียนอย่างมีคุณภาพ
โดยในการประชุมครั้งนี้ได้มีการระดมความคิดเห็น
การจัดการศึกษาในพื้นที่รองรับการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษตาก
การนำเสนอหลักสูตรสำหรับเตรียมการผลิตกำลังคน
ตามความคาดหวังของภาคเศรษฐกิจและสังคมในเขตพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษตาก
ทั้งนี้กระทรวงศึกษาธิการได้มอบหมายให้หน่วยงานในสังกัด
ได้บูรณาการการดำเนินงานเตรียมความพร้อมมาอย่างต่อเนื่อง
ตามแผนยุทธศาสตร์อาเซียนด้านการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ
ที่มุ่งเน้นเสริมสร้างความเข้าใจใฝ่รู้ศึกษา มุ่งพัฒนาสัมพันธ์ เท่าทันเทคโนโลยี สามัคคีอาเซียน
ภายใต้วิสัยทัศน์ คนไทยมีศักยภาพพร้อมอยู่ในประชาคมอาเซียนอย่างมีคุณภาพ
ทั้งนี้การพัฒนาของจังหวัดหรือหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องนั้น
กระทรวงศึกษาธิการจะมีส่วนสำคัญในการพัฒนาคนและเตรียมกำลังคนให้มีความพร้อม
อดคล้องกับความต้องการในเขตพื้นที่และการพัฒนาประเทศโดยรวม
ด้วยการจัดการศึกษาในพื้นที่ที่มีประสิทธิภาพ มีคุณภาพ และมุ่งสู่ผลสัมฤทธิ์ตามนโยบายรัฐบาลต่อไป